พูดถึงเรื่องของกินไปต่อเลยละกันนะกำลังหิวเลย
คล่องคอดิฉันแนะนำเลยเมนู

อร่อยจริงแล้วหาทานยากด้วยค่ะ
นี่คุณค่ะไปร้านนี้เลย
ร้านเจ๊กับเฮียสำเรเกาเหลาซิ่งจี
นี่เปิดมากว่าสามสิบปีแล้วนะคุณ
เป็นสูตรแบบว่าต้นตำรับเขาเลยขายดิบขายดีมาโดยตลอดเลย
คือที่นี่เขามีเมนูให้เลือกหลากหลายด้วยไม่ได้มีเมนูเดียวนะ
แล้ววัตถุดิบเขาใช้แบบวัตถุดิบสดใหม่ทุกวัน
เรียกได้ว่าทุกขั้นตอนคัดเองทำเองค่ะคุณ
เมนูเด็ดของทางร้านอย่างที่บอกนี่คือเกาเหลาเซี่ยงจี
บอกเลยว่าเครื่องแน่นล้นชามเสี่ยงจี้มาแบบแผ่นใหญ่
แบบไม่ได้ซอยมาเล็กนะมาแบบเออมันจะกรุบแต่มันไม่เหนียวไง
มันจะกึ๊บนะคะและเขาบอกว่าเสี่ยงจี้เนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเลย
การทำเครื่องในเนี่ยต้องทำให้สะอาดและไม่เหม็นขาวนะ
แล้วในชามนี้ก็จะอัดแน่นไปด้วยเครื่องในอื่นอย่างเช่น
กระเพาะหมู เนื้อหมูไส้หัวใจตับอ่าโอ้โหสุดยอด
และอีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นคือน้ำซุป
เข้มข้นของซุปกระดูกหมูสูตรต้นตำรับนี่แหละคุณ
ทั้งหอมทั้งเข้มข้นแบบไม่มีผงชูรสค่ะ
เพราะรสชาติที่มันเข้มข้นมันมาจากหัวหอมกับซอส
แล้วก็มีพริกไทยแล้วก็เกลือแล้วก็เคี่ยวนานหลายชั่วโมง
โอ้โหคุณเนี่ยกลืนน้ำลายแล้วเนี่ยนะส่วนใครที่เป็นสายอะแซ่บจัดจ้าน
แนะนำเมนูที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของร้านก็คือเมนูยำทะเล
กุ้งพริกเกลือปูผัดพริกเกลือ
ถ้าใครชอบของทอดหอมกรอบ
เมนูนี้ต้องลองเมนูหอยเชลทอดกระเทียม

เนื้อปูผัดพริกเกลือก็มีผัดพริกเหลืองอะไรต่างก็มี
เห็นไหมเขามีหลากหลายและยังไม่หมด

และอาหารตามสั่งอีกมากมาย
คุณดูถึงแม้สถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาด
และร้านก็ไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปนั่งรับประทานนะคุณผู้ชม
แต่ร้านเขาเปิดขายอยู่นะคะคุณสามารถโทรสั่งซื้อได้นะคะ
สั่งซื้อแล้วแวะไปเอากลับไปทานบ้านได้เลยแบบนี้
ใครสนใจอยากรับประทานอาหารสูตรเด็ดเจ้าเก่า
ร้านเจ๊กับเฮียเกาเหลาเซี่ยงจี้อยู่ที่ปากซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสองทับสาม ครับ
หรือโทรตามเบอร์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลย
ใครชอบเครื่องในนี่อุ้ยยิ้มรอเลยทีเดียว

ทีมงานครับมีข้าวสวยร้อนไหมครับ

ช่วงนี้ดังไม่ค่อยมีขอตังค์หน่อย